ฉาชีพหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาที่ร้าน

เดินมาปุ๊บแล้วมาบอกพนักงานชายในร้านว่า
อุ้ยเนี่ยมีเคราะห์นะ เหรอ มีกรรมนะเนี่ยดวงตกแล้วเนี่ย
พนักงานในร้านบอกก็งงตกใจเงินก็ไม่ค่อยจะมี

ร้อยหนึ่งเนี่ยค่ะนี่นะคะนี่คือภายในห้างแห่งหนึ่งที่ปลวกแดงระยองค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็ดูตัวสูงเนาะตามภาพนี้นะคะ
มีผ้าโผกหัวใส่เสื้อสีดำเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเขาก็เดินหลุดมุมกล้องวงจรปิดไป
แต่มีพนักงานชายอยู่ในร้านเจอผู้ชายคนนี้ทักว่าต้องสะดอกเคราะห์นะ
พนักงานชายควักเงินให้ไปร้อยหนึ่ง อันนี้นี่ตอนออกไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะ ได้ไปร้อยหนึ่งค่ะ ได้ไปร้อยหนึ่งแล้ว
พนักงานคนนี้ก็คือนายปียทัศน์สืบวงอายุยี่สิบห้า
เขาบอกว่าก็โดนทักอะโดนทักว่ามีกรรมแล้วเหมือนกับคนก่อเหตุเนี่ย
เขียนใส่กระดาษเขียนตัวหนังสือใส่กระดาษครับ
แล้วพนักงานชายคนนี้นายปียทัศน์คนนี้บอก ผมงงเหมือนไม่รู้ เนื้อ รู้ตัวเลย ก็ถ้าถ้าของผมนี่ก็ คือ เขาบอกว่า ไม่ใส่การ์ด
เหมือนผู้ชายคนนี้สั่งให้ทำอะไรก็ทำตอนแรกผู้ชายคนนี้บอกให้ทำบุญเป็นเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
โอ้โห แต่ด้วยความที่คุณปิยทัศน์บอกว่าเงินติดตัวก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่
แต่ไม่รู้ยังไงอะก็ควักเงินให้อะอืม
หลงกลยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัวควักให้ไปร้อยหนึ่ง
จนมีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาซื้อของในร้านครับ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุก็เดินออกจากร้านไปเขาบอกไม่อย่างนั้นอาจจะเสียเงินเพิ่มก็ได้นะเนี่ย ครับ
มีพนักงานขายโทรศัพท์มือถือร้านติดกันโดนเหมือนกันค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่อีกร้านหนึ่งเขาโดนไปแค่ยี่สิบบาท อ่า
ถ้าเขาดูเสร็จนะครับเขาก็จะใช้วิธีให้เราเขียนเลขเพื่อที่จะ

ให้เราเชื่อว่าเขาสามารถดูดวงได้จริงให้เลขตัวเลขตรงอะครับ
ครับแล้วพอเขาดูดวงเสร็จทุกอย่างแล้วเขาก็ให้เราใส่ซองก่อนรอบแรกใช่ไหมครับ
พอรอบที่สองเขาก็จะบอกว่าเขาจะแก้กรรมให้
เขาก็ให้พูดตามพูดตามแล้วก็ต้องใช้อะไรถวายบ้างประมาณนี้ครับ
แล้วก็จบด้วยการที่เขาบอกว่าต้องทำบุญในราคานี้
ก็ถ้าของผมนี่ก็คือเขาจะบอกว่าให้ใส่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ว่าพอดีช่วงจังหวะนั้นผมก็ไม่ได้ใส่เพราะบอกว่าไม่มีเงินประมาณนี้ครับ
ใส่ไปกี่บาทครับทั้งหมด อ่าหนึ่งร้อย

เขาบอกเดี๋ยวเขาดูดวงให้ อ่าผมก็ลองพูดตามเขาเขาบอกให้พูดตามนะครับ
พอพูดตามเสร็จปุ๊บเขาบอกให้ผมแบมือแล้วก็ใส่เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ว่าตอนนั้นผมก็บอกไม่มีเงินแล้วเขาก็เดินบอกแล้วแต่กำลังศรัทธาผมก็เลยให้ไปแค่ยี่สิบบาทครับพี่
นี่ร้านหนึ่งโดนไปร้อยหนึ่งอีกร้านหนึ่งโดนไปยี่สิบบาท
แล้วทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าคือมันจะมีแก๊งแบบนี้คุณผู้ชมเป็นผู้ชายนะคะ
ก็จะมีพฤติกรรมแปลกเกิดขึ้นลักษณะคล้ายกันในพื้นที่จังหวัดระยองหลายแห่งอะค่ะ ยังไง
คือเนี่ยในตลาดนะคะคือแก๊งนี้จะคล้ายหน้าตาเหมือนคนต่างชาติอะพี่อุ๋ย
ก็ไปตระเวนก่อเหตุอันนี้ในตลาดก็คือเหมือนไปตบทรัพย์พ่อค้าแม่ค้า
ตลาดมาบยางพรที่ปลวกแดงจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงเหยื่อที่มีอายุหน่อย
ทำทีเป็นลูกค้าไปซื้อของพูดจาดี
พอเจ้าของเผลอเปิดลิ้นชักหยิบเงินทอนเอื้อมมือไปหยิบเงินในลิ้นชักของพ่อค้าแม่ค้า
แล้วแย่งเงินกันเลยนะแล้วก็ได้เงินไปแล้วก็หนีไป
บางทีก็ขอแลกเงินหน่อยพอเห็นเจ้าของร้านมีเงินในมือเยอะก็แย่งเงินจากมือเลยพี่อุ๋ยแล้ว วิ่งไป เอาอย่าง นั้นเลยเหรอ
แต่ปัญหาคือไม่ได้มีใครไปแจ้งความ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ใช้วิธีการบอกต่อกันเพื่อเตือนภัยให้ระวังตัว
พ่อค้าแม่ค้าหลายท่านบอกก็โดนไปไม่เท่าไหร่หลักสิบบาทก็เลยขี้เกียจไปแจ้งความอะไรแบบนี้
มันก็เลยได้ใจตระเวนก่อเหตุกันหลายจุดนะคะในระยองนี่โดนหลายคนเลยนะ
ผมว่าไปแจ้งความเถอะฮะ น่าจะดีกว่านะคะ
ไม่อย่างนั้นพวกนี้มันก็ตระเวนก่อเหตุไปเรื่อยอะ แล้วก็ไม่เข็ด
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะไม่รู้ไงว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น